ให้ตำรวจเนี่ยต้องแจ้งความดำเนินคดีกับมันหน่อย

นี่อันนี้วันเกิดเหตุนะ อ่าวันเกิดเหตุที่หิ้วงูไปโรงพักนี่แหละ
วันต้นเรื่องเลย เลือดยังอาบขาอาบเข่าอยู่เลยนะ
นี่ตำรวจแตะไปงูมันดิ้นเห็นไหมฮะ แกบีบคองูไม่ปล่อยเลย
อ่าตำรวจบอกก็ต้องปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินั่นแหละ
จับไม่ได้เหรอคุณตำรวจ สุดท้ายนี่เมื่อวานนี้คุณไกด์ธนกร
ก็เลยไปหาลุงยุทธ์แกเป็นรอปภอยู่แถวสมุทรปราการนะ ค่ะ
ทีแรกนึกว่าเป็นตำรวจบอกอันนี้ชุดทำงานผม
ชุดใกล้เคียงเฉยถูกกัดเข้าที่ขา
นี่ไงมีร่องรอยอยู่เลย วันนั้นมันลัดใช่ไหมลัด
รัดตัวรัดคอไปหมดเลยอะ หางมันก็จิ้ม
นี่นี่หางมันโผล่ออกมาตรงรักแร้นี่
ก็เลยคว้าแล้วก็แบบงับเข้าให้จนมันคลาย
แล้วก็จับมันยัดกระสอบไปส่งตำรวจ ค่ะ
แล้วแกก็เล่าประวัติความเป็นมาของแก
ที่สู้กับงูเหลือมยาวสามเมตรกว่าได้ขนาดนี้
เพราะแกเนี่ยโอ้โหเลี้ยงงูมาแบบตั้งแต่เป็นนุ่ม
ปัจจุบันอายุหกสิบแปดปีนะ
นายสารยุทธ์มาลาจันทร์นะฮะนี่เป็นห้องพักนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนั้นเนี่ยงูมันเข้ามาตอนลุงนอนอยู่ตรงนี้

สงสัยจะมาทางหน้าต่างที่ไม่ดีไม่มีอะไรปิดกั้น

แล้วแกเลี้ยงไก่อยู่ในห้องอะ ใช่ค่ะ
งูมันคงจะเข้ามากินไก่ก่อนหรือเปล่า ก็นั่นน่ะสิ
แล้วนึกว่าแกเป็นไก่เหรอ ก็งับเข้าที่เท้าแกเพราะไก่รอดนะคะ
เออ มารัดแกซะอย่างนั้นแต่แกเกือบไม่รอด ค่ะ

แล้วแกก็เล่าบอกโอ้สงสัยงูตัวนี้จะเป็นแม่ของลูกงูที่อยู่ในไข่หรือเปล่า
เออเป็นไปได้ที่แกบอกมันอาจจะมาแก้แค้นกันใช่ไหม

เป็นพื้นที่ของอีกโรงงานหนึ่ง
แล้วเขาก็ให้แบ็คโฮลมาขุดพวกต้นมงต้นไม้
แล้วก็ไปเจองูเหลือมแบ็คโฮก็เลยตักงูเหลือมไปทิ้งด้านในป่า
พอแกไปดูเนี่ยเห็นไข่งูอยู่สิบกว่าฟอง

วันนี้เป็นสิบเก้าแล้วเหรอคะ วันนี้บอกสิบเก้าแกอาจจะจำผิดจำถูก

นี้จุดนี้ แกก็ตั้งใจว่าจะเอาไปช่วยฟักให้มันเป็นตัว
สงสารเพราะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วกลายเป็นไข่งูกำพระ
ก็เลยลองดูหน่อยลองต้มกินหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นเรื่องเป็นราวเข้าว่างูมันมาล้างแค้นนะครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
ไปหาลุงยุทธ์อีกทีนึงที่พักที่เดิม
เพื่อจะไปถามอีกหลายเรื่องที่เรายังติดใจคาใจอยู่

ลุงตกลงเนี่ยอันนี้ชุดชุดรอปภที่ทำงานจริงเหรอ

แกก็ยืนยันว่านี่เป็นชุดทำงานจริง
อ่านี่ เห็นไหมเสื้อข้างในก็สีเหมือนเลย
แกบอกแกทำงานเป็นรอปภของบริษัทนะมีกันร้อยกว่าคน

ชุดแบบนี้นี่รองเท้าแบบนี้ เข็มขัดแบบนี้
เครื่องอะไรติดที่ชุดเนี่ยโอ้โห
นี่เครื่องประดับโลหะรอปภป้ายชื่อเสื้อยืดคอกลม
สีขาวขอบแดง
เครื่องแบบสีกากีรองเท้าหนังเข็มขัดแพร่แถบ
ปีกกระโดดร่มสายนกหวีดคล้องไหล่ซ้าย
แกบอกเนี่ยบริษัทรบพอของลุงเนี่ยลุงแต่งอย่าง
ตั้งแต่ปีสองห้าสามเก้านะโอ้โหยี่สิบเจ็ดปีแล้วลุงเนี่ย
เคยผ่านการอบรมสมาชิกแจ้งข่าวอาทยากรรม
มาด้วยรุ่นหนึ่งทับสองห้า
เขาเคยเป็นอาสา ก็ให้ฟังเป็น ครับ เป็นสมาชิก
ทำงานประสานกับตำรวจแล้วก็ตรวจผมเป็นสายตรวจพร้อม
ครับแต่งแบบนี้เบิดพนักงานอยู่ที่สกลนครใส่ชุดแบบนี้เบิดร้อยกว่าคนน้องชายผมพร้อมคนหนึ่งผมแต่งมาตั้งแต่อายุสามสิบเก้า ครับในกรุงเทพผมไปแต่งเข้าไปเบิดเลย นี่หกสิบหกสิบแปดปีครับ จนตอนนี้ อายุเท่าไหร่ แกเคยอยู่สกลนครนะ ก่อนจะเป็นรปภเนี่ยเพิ่งคือบริษัทของแกเนี่ยยี่สิบเจ็ดปี แต่ ค่ะ
แล้วก็อยู่โรงงานแถวสมุทรปราการเนี่ยได้แปดปี
ลุงยุทธ์แกบอกว่าแกเคยจับงูมือเปล่ามาแล้วเนี่ยสิบกว่าตัวนะฮะ

ส่วนใหญ่คืองูเห่ากับงูจงอาง

แล้วก็โชว์หลักฐานให้ดูเอารูปมาให้ดูตอนเป็นนุ่มเนี่ย

ลุงเคยถึงขั้นแบบงูเห่านี่เอาพันคอมาแล้ว

อ่านี่เคยจับด้วยมือเปล่างูเห่างูจงอางนี่งูเห่าพันคอ

ตอนเป็นนุ่มเห็นไหมดูจากสีรูปก็รู้

แล้วเมื่อปีก่อนเนี่ยเพิ่งเอางูเห่าที่จับได้นะคุณรัชพร

แกก็เอาซ่อนใส่ในเสื้อ

กะว่าจะเอาไปโชว์อ่า ฮะ

เอาเก็บงูเห่าไว้ในเสื้อจะเอาไปโชว์

พอไปล้วงจะเอามันออกมาโชว์

แต่โชคดีลุงมีคาถา
จับงูแล้วยังมีคาถารีดพิษงู

ลุงท่องคาถาให้ฟัง
ตอนนั้นเนี่ยถูกฉกเข้าไปเนี่ย
นอกจากคาถาจับงูแล้วลุงมีคาถารีดพิษงู

แต่วันเดียวกันมีคนถูกงูกัดงูฉกเนี่ย
ในโรงพยาบาลเดียวกันตายไปสี่คน
สุดท้ายเนี่ยแกก็เลยเอามาฝากฮะ

คาถาเก่ายังจำไม่ได้คาถาใหม่มาอีกแล้วเหรอคะ

เดี๋ยวให้ดูทั้งสองคาถาแต่ลองฟังแกก่อน
แต่ว่าช่วงมือนั้นตายสี่คนงูกัดเหมือนกัน
อยู่บางบ่อ

คิดว่าเป็นนำเรารักษาศีลรักษาธรรม
ครับผมว่าผมไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่เคย มีแต่ซอยคน นี่เห็นไหม ก่อนจะนิ่งเนี่ยลุงแก

ท่องคาถาดูดพิษงูออกไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวทุกผู้ชมเนี่ยดูคาถาอีกทีนึงนะฮะเอาตั้งแต่คาถาไล่งูก่อนเลยนะใช่ไหม
มีสองคาถานะนี่คาถาไล่งูของลุงยุทธ์
ท่องนโมสามจบ เสร็จแล้วบอกว่า
จำได้แค่จังงังอุดเนี่ยได้จำได้แค่เนี้ย อันตะลิเขตถาคตังจังงังอุด
ไม่คุณลุงต้องอุด อุดนะจังงังอุดนะ

ถ้าไล่แล้วมันไม่ไปโดนมันฉกเข้ามาเนี่ย
ต้องต่อด้วยคาถารีดพิษงู
คาถาป้องกันงูและป้องกัน อ่า

ธรรโมธรรมัติกำจัดออกไปสังโคสังขัดกำจัดออกไป
เสลามณฑล เป่าเพียง
ก็ ก็ หาหมอไวกว่า คือบางทีจำไม่ได้ไง
แกบอกว่าแกร่ำเรียนมาตั้งแต่ตอนบวชสมเนรบวชพระ
เคยบวชเนรตั้งแต่อายุสิบสองนะฮะสมัยก่อนครอบครัวฐานะลำบาก
ครบอายุก็อุปสมบทบวชพระจนอายุสามสิบห้ารวมแล้วบวชเนี่ยยี่สิบสามพรรษา
นะฮะยี่สิบสามปีถึงขั้นได้เป็นเจ้าอาวาสวัดถุงทอง
ที่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครนะฮะค่ะนี่เห็นไหมมีภาพด้วย
พระสารยุทธ์เคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเลยนะครับค่ะ
ช่วงบวชไปจำศิลปภาวนาที่ถ้ำน้ำทิพย์บนเทือกเขาภูพานนานหลายปี
แกบอกช่วงนั้นเนี่ยแกเลี้ยงงูจงอางเอาไว้ตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อยจนโตอะ
เลี้ยงด้วยเอาอะไรให้มันกินคะเนี่ย ถูกต้องเลี้ยงเอาไว้ตั้งชื่อว่าเจ้าขุนทอง
แล้วเลี้ยงเพิ่มอีกสองตัว มีเพื่อนชื่อพยองถิ่นกับกินไม่เลือก คุณทอง
มันก็ต้องเลือกบ้างเนอะ อ่าพอบวชก็ออกทุดงไปหลายจังหวัด
แล้วศึกแล้วศึก เพื่อไปมีครอบครัว ค่ะ
มีลูกสาวลูกชายสองคนตอนนี้เรียนจบปริญญากันหมดแล้วนะฮะ
ตอนศึกมางูสามตัวนั้นขุนทองพยองถิ่นกินไม่เลือกงูจงอาง
ก็ปล่อยเอาไว้แถวถ้ำน้ำทิพย์นั่นแหละที่สกลนครบน
เทือกเขาภูพานนี่แล้วก็มาทำงานเป็นก่อนจะมาเป็นรอปภเนี่ย
เคยเป็นผู้จัดการบริษัทประกันชีวิตค่ะเป็นผู้จัดการมาแล้วแล้วก็
ไม่รู้ยังไงออกมาปัจจุบันเป็นรอปภอ้าวลุงยุทธ์
บอกแกไปแจ้งความวันนั้นอะ ก็งูมันทำผิดอะ
มันก็ต้องรับโทษเหมือนคนสิ อ่า แต่ไม่เป็นไรตำรวจ
เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว โอเค ลุงแกก็กินไข่งูเนอะ